มาดูความคืบหน้า ต่อจากคลิปนะคะเป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าทำไมไปขึ้นรถไฟเป็น ผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงแล้วก็ลูกเนี่ยไปขึ้นรถไฟแต่พอจะนั่งลงตรงตรงที่นั่งชั้น สาม ขวดน้ำกับถังน้ำเต็มไปหมดเลย และแถมมีคนเดินมาบอกว่าตรงนี้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้เดินออกไปเลยเพราะครับอือฮึ ครับ อ้าวมีอะไรอะ เออ อา

เป็นภาพที่นั่นแหละค่ะมีผู้โดยสารกับเด็กกำลังลุกออกจากที่นั่งแล้วก็มีผู้ชายมาต่อว่าบอกนั่งไม่ได้ตรงนี้เช่าไว้ขายของคือถูกไล่อ่ะใช่ถูกไล่บอกอย่ามานั่งตรงนี้แล้วภาพก็จะเห็นมีแพ็คขวดน้ำมีถังน้ำมาวางไว้บนที่นั่งนะคะก็เป็นกระแสวิภาควิจารณ์พอสมควรครับออนไลน์ตอนนี้นะคะ

รวมทั้งบนหิ้งและใต้ม้านั่งบริเวณนั้นด้วย พื้นที่ต้องติดกับที่ทำการพนักงานรักษารถ ซึ่งผู้เช่าจะมีพนักงานบริการไปกับขบวนรถ เพื่อจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้โดยสารบนขบวนรถนั้นๆนอกจากนี้จะต้องมีป้ายบอกสำรองที่ให้ชัดเจน จัดวางสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบและมีบัตรประจำตัว

ให้เป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่ผู้โดยสารและปฏิบัติตามสัญญาอย่างเคร่งครัดต่อไป
เวลาจะชี้แจงผู้โดยสารก็ขอให้เป็นการชี้แจง
อย่าไปไล่เขาบางทีผู้โดยสารไม่เข้าใจ
เข้าใจว่ามันมีขายของบนรถแบบนี้ได้
เป็นเราเราก็งงทำไมของวางเต็มเลย
นี่คุณซื้อที่นั่งเองหรือไงหรือว่าคุณจับจองไว้เหรอ?
ปกติเคยเห็นแต่พนักงานของการรถไฟ
แล้วก็จะมีตู้เสบียงแล้วก็จะเดินไปด้านหลังสุดไงคะ
ไปรับประทานอาหารที่ตู้สุดท้าย